ทุกผู้ชมครับประเด็นใหญ่ที่เมื่อวานนี้ทนายตั้มได้เปิดเผยเอาไว้
พร้อมกับผู้เสียหายที่เป็นหญิงสาววัยสิบแปดปีคนนึง
วันนี้เนี่ยมันใหญ่กว่าเดิมอีก เพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยเป็นสิบเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
หญิงสาวคนต่างที่บอกว่าถูกรองหัวหน้าพักการเมืองพักหนึ่ง
ดูเหมือนกับเป็นผู้ที่เขาโอ้โหมีความรู้เก่งเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจ
ขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลืออะไรก็มักจะถูกชวนไปร้านอาหาร
หรือไปในสถานที่ที่เป็นที่ส่วนตัวแล้วก็ไปถูกลวนลามถูกอนาจารย์
ใช่ค่ะและผู้เสียหายหลายคนด้วยนะคะ
ผู้เสียหายแต่ละคนออกมาให้ข้อมูลแบบโอ้โหพี่อุ๋ยฟังแล้วแบบขนาดนั้นเลยเหรอ
คือบางคนถูกข่มขืนอะ บางคนถูกข่มขืนอะ ใช่ บางคนบอกเลยว่ามีหลักฐานถึงขั้น
ที่จำได้เลยว่าก้นของผู้ชายคนนี้มีตำหนิอะไรที่มาข่มขืนเขา
วันนี้เขาออกมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอฟังเขาก็แล้วกันนะครับ ใช่ค่ะ
แต่เอาความคืบหน้าตรงทนายตั้มก่อนนะครับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนะครับ นี่ฮะหลังจากที่โพสต์เรื่องนี้เอาไว้
กับน้องหญิงสาววัยสิบแปดปีน้องเนี่ยบอกว่าไปปรึกษาคดีทนายตั้ม
นะเพราะว่าถูกคุกคามด้วยการลวนลามมีนักการเมืองคนหนึ่งเป็นตำแหน่งใหญ่โตนะ
ระดับรองหัวหน้าพัก ดูแล้วก็น่าเชื่อถือก็หลอกว่าจะพาไปคุยเรื่องงาน
สอนเรื่องหุ้นนะเรื่องเศรษฐศาสตร์ไปถึงที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวสุขุมวิทย์
กลับคุยแต่เรื่องแบบลวนลามต่างนานาแล้วก็ไปลวนลามเขาด้วยถึงเนื้อถึงตัวด้วย
จนสุดท้ายเนี่ยเขาเขาหลุดรอดกลับบ้านมาได้เขาก็ไปบอกที่บ้านแล้วก็มาบอกทนายตั้ม
ล่าสุดวันนี้นะครับทนายตั้มเนี่ยไปพบตำรวจสอนอนลุมพินี
เพื่อตามความคืบหน้าคดีนี้เพราะว่าน้องหญิงสาววัยสิบแปดปีคนนี้ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะฮะ
คือคดีนี้ทนายตั้มบอกว่ามันเกิดขึ้นเมื่อสิบเอ็ดเมษายนและผู้เสียหายไปแจ้งความเมื่อสิบสองเมษายน
เมื่อวานนี้ทนายตั้มก็ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนและตอนนี้ทนายตั้มบอกว่าตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ในร้านอาหารแห่งนั้นแล้วที่ซอยสุขุมวิทย์สิบเอ็ด แล้วได้คุยกับเหยื่อเพิ่มเติมจนทราบความจริงบางอย่างว่า
พอมีข่าวไปปุ๊บมีเหยื่ออีกสามคนเนี่ยติดต่อมาหาทนายตั้ม
ทั้งหมดถูกก่อเหตุเหมือนกันเลย แล้วก็เหมือนกับอายุสิบแปดเหมือนกันเลย
ซึ่งทนายตั้มบอกว่าเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงเพราะตลอดเวลาที่คุยกับเหยื่อเนี่ย เหยื่อร้องไห้ตลอดเวลาด้วย
แล้วน้องเนี่ยบอกว่าตอนนั้นก็พยายามจะขัดขืนพยายามหลบหลีกเต็มที่แล้วนะ แต่ก็ ก็ยังโดนลวนลามจนได้
มีคนประสานมาอีกสามคนเหยื่อทั้งนั้นเลยนะครับคนนึงเนี่ยน่าจะมีนักข่าวช่องนึงเนี่ยไปหาแล้วที่ราชบุรีนะครับน้องคนนี้เนี่ยอยู่พักเดียวกันนะครับแล้วก็ถูกลวนลามแบบนี้นะครับมีนักข่าวไปแล้วแล้วก็ของผมมีติดต่อมาที่ในไลน์แอดอีกคนนึงคนนี้ถูกข่มขืนอีกคนนึงนะครับตอนนี้น้องบินอยู่ต่างประเทศอยู่เดี๋ยวเขาจะ
โดนโดนลวนลามส่วนมากเหยื่อของเขาเนี่ยจะอายุสิบแปด นะครับทั้งนั้นเลยนะแล้วผมก็รู้แล้วด้วยว่าพาขึ้นคอนโดไหนยังไงมีคนให้ข้อมูลมาหมดแล้วคนคนนี้นะครับมีพฤติกรรมทำแบบนี้มาเนี่ยหลายครั้งนะครับไม่ใช่แค่ครั้งนี้แค่ครั้งเดียวเป็นการใช้กำลังทั้งนั้นเลยนะครับคนโดนข่มขืนเนี่ยตอนนี้เอาแค่ข่มขืนอย่างเดียวแล้วไม่กล้าแจ้งความเพราะโดนขู่นะครับไม่ต่ำกว่า สี่ห้า คนแล้วนะครับแล้วนอกนั้นเนี่ยก็เป็นที่แจ้งมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของ

เวลาก่อเหตุแล้วมักจะขู่เหยื่อบอกว่าพ่อเขาเนี่ยเป็นคนใหญ่คนโตอ่าเป็นคนที่ สามารถที่จะช่วยเหลือจัดการอะไรยังไงให้ได้นะ แล้วก็มีรสนิยมชอบเหยื่อที่มีอาการขัดขืนขอให้คนที่ตกเป็นเหยื่อคนอื่นๆเนี่ยให้มาแจ้งความเอาผิดอีกเพราะว่าคดีนี้เนี่ยมีอายุความถึงยี่สิบปี นะครับทางผู้กำกับการสอนอลุมพินีนะครับบอกว่าได้ ค่ะ

มันเป็นยังไงเนี่ยคุณแม่บอกลูกสาวให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้ว

แต่ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับอีกคนนึงนะเป็นผู้เสียหายเหมือนกัน
นี่ฮะบอกกับคุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

เธอบอกว่าเธอก็เป็นคนหนึ่งที่ตกเป็นเหยื่อของนักการเมืองคนนั้น

เหตุการณ์ของเธอเนี่ยเกิดขึ้นปีห้าหกนะฮะ
ตอนนั้นเธอทำงานด้านประชาสัมพันธ์
คนก่อเหตุเนี่ยเข้ามาคุยด้วยแล้วก็เหมือนกับ
มาพูดคุยลักษณะขอเลี้ยงดูเสนอรถเบนส์ให้เลยนะ
แต่เธอปฏิเสธนะครับเพราะว่าเธอมีแฟนแล้วนะ
แต่ผู้ก่อเหตุก็พยายามตามตื้ออยู่หลายครั้ง
จนกระทั่งเวลาผ่านไปอีกปีนึงผู้ก่อเหตุเนี่ย
นัดพบเธอที่ร้านอาหารก็ร้านเดียวกับที่น้องวัยสิบแปดปีโดนนี่แหละ
แล้วเธอก็ถูกชักชวนให้ไปที่คอนโดอ้างว่าลืมของ
พอไปถึงเนี่ยดึงตัวเธอเข้าไปในห้องนอนล็อกประตู
แล้วพยายามปลุกปล้ำเธอก็พยายามขัดขืนแล้วแต่ไม่สามารถสู้แรงได้
หลังจากถูกข่มขืนแล้วเธอก็ถูกขู่ประมาณว่าตัวเธอเนี่ยเป็นใคร
แล้วรู้ไหมว่าพ่อเขาเป็นใคร แล้วถ้าเกิดไปแจ้งคงแจ้งความ
ไปบอกใครเนี่ยใครจะเชื่อเธอเธอก็เลยไม่กล้าแจ้งความ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเธอบอกว่ามันทำให้เธอเนี่ยถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าเลยนะฮะ
ก็โชคดีที่ไปคุยกับครอบครัวครอบครัวก็เข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจ
มันก็ผ่านช่วงเวลาเลวร้ายนั้นมาได้
ค่ะ คือครั้งแรกอะเขาบอกหนูว่าเขาขอเลี้ยงหนู say no เขาพยายามลวนลามแล้วหนู say no ครั้งต่อๆมาที่เจอกันเขาไม่มี
นะคะ ไม่มีลวนลามไม่มีอะไรเลย ใช่คือเขา nice พยายาม nice แล้วก็พยายามโชว์เราว่าแบบเหมือนเปิดเปิดเปิดเปิดใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเราก็เลยคิดว่าเออเขาก็คงไม่น่าทำหรอก
เพราะเขาพูดตลอดว่า พ่อเขาเป็นคนดังนะ แต่เขาอะไม่อยากให้ทุกคนจดจำพ่อเขาเขาอยากให้ทุกคนจดจำเขาก็คือเขา
นี่นะคะคือจริงแล้วที่ทนายตั้มออกมาเปิดเผยไม่ได้พูดชื่อนะ
ว่านักการเมืองคนนั้นเป็นใครรองหัวหน้าพักที่ว่านี้คือใคร
แต่ที่เป็นข่าวใหญ่ก็เพราะว่าล่าสุดนายปริณพานิชพัก
รองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ออกมาแถลงเปิดใจด้วยเสียงสั่น
เขาปฏิเสธนะคะเขาปฏิเสธแต่เขาออกมาบอกว่า
เขาขอลาออกจากทุกตำแหน่งในพักจากทุกตำแหน่งทางการเมือง
เพื่อจะมาสู้คดี โอ้โห
เขาปฏิเสธแต่เขาออกมาแถลงแล้วเสียงสั่นจริง
อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงแต่เดี๋ยวกลับมา
คุณผู้ชมครับ เราต่อกันเรื่องนี้เลยนะฮะ
ที่มีหญิงสาววัยสิบแปดปีคนหนึ่งมาร้องขอความช่วยเหลือทางคดี
จากทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ว่าถูกรองหัวหน้าพักการเมืองพักใหญ่คนหนึ่ง
ลวนลามอนาจารย์ บอกว่าจะปรึกษาเรื่องห้องเรื่องหุ้น
เรื่องเศรษฐศาสตร์อะไรพวกนี้เนี่ยหลอกพาไปร้านอาหาร
แล้วไปลวนลามไปอนาจารย์เขา มีจับนู่นจับนี่จับนั่น ค่ะ
สุดท้ายเขาบอกเขาจะขอกลับ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะขับรถพาไปส่งบนรถ
ก็ยังไปจับนู่นจับนี่จับนั่นเขาอีกลงจากรถได้
เขาก็เลยไปบอกคุณแม่แล้วก็ไปแจ้งความแล้วมาขอความช่วยเหลือจากทนายตั้ม
วันนี้ไปตามความคืบหน้ากันที่สอนอลุมพินีนะฮะ
แล้ววันนี้คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรา ได้คุยกับ
หนึ่งในผู้ที่ตกเป็นผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อด้วย
เมื่อสักครู่นี้ฟังเอาไว้ตอนก่อนสองทุ่มเดี๋ยวให้ฟังให้จบ
คุณนุษย์นะคุณนุษย์เนี่ยอันนี้เป็นชื่อสมมุตินะฮะ
คุณนุษย์เนี่ยเธอบอกว่าเธอก็เป็นเหยื่อคนหนึ่งของนักการเมืองคนนั้นนะฮะ
ที่เป็นรองหัวหน้าพักนะฮะเหตุการณ์ของเธอเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ตอนนั้นเธอทำงานเกี่ยวกับด้านประชาสัมพันธ์ แล้วผู้ก่อเหตุมาเจอเธอก็เข้ามาพูดมาคุยด้วย
แล้วลักษณะก็คือมาเสนอจะขอเลี้ยงดูนะฮะจะให้รถเบนส์
แต่เธอปฏิเสธเธอไม่เอาเพราะเธอมีแฟนแล้ว
ผู้ก่อเหตุก็ยังพยายามตามตื้อเธออยู่หลายครั้งจนเวลาผ่านไปสักปีหนึ่งได้
เธอบอกว่า ผู้ก่อเหตุเนี่ย นัดเจอเธอที่ร้านอาหาร
ซึ่งก็เป็นร้านอาหารแห่งเดียวกับที่น้องวัยสิบแปดปีที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยไปประสบเหตุนั่นแหละ
เป็นร้านแถวสุขุมวิทย์นะฮะคุณนุษย์บอกว่าเธอถูกชักชวนไปที่คอนโดต่อนะ
อ้างว่าลืมของต้องไปเอา พอไปถึงที่นั่นเนี่ยเธอถูกดึงตัวเข้าไปในห้องนอนแล้วก็ล็อกประตู
แล้วก็พยายามปลุกปล้ำเธอก็พยายามขัดขืนแล้วแต่ไม่สามารถสู้แรงได้
หลังจากถูกข่มขืนเธอบอกว่า นักการเมืองคนนี้เนี่ยขู่เธอว่าตัวเธอเนี่ยเป็นใคร
แล้วรู้ไหมว่าพ่อเขาเนี่ยเป็นใคร ถ้าไปบอกคนอื่นเนี่ยหรือว่าไปแจ้งคงแจ้งความ
ใครจะเชื่อเธอเธอก็เลยไม่กล้าแจ้งความนะฮะ
เหตุการณ์นี้เธอบอกว่าเธอถึงกับเป็นโรคซึมเศร้าเลยนะครับ
โชคดีที่ครอบครัวเนี่ยคอยให้กำลังใจแล้วก็ผ่านช่วงเวลาเลวร้ายนั้นมาได้
คืออยากอยากให้ต่อให้ดำเนินคดีไม่ได้ก็คือเขาต้อง
ครั้งต่อมาที่เจอกันเขาไม่มีเลยนะคะไม่มีลวนลามไม่มีอะไรเลย
เราก็เลยคิดว่าเออเขาก็คงไม่น่าทำหรอกเพราะเขาพูดตลอดว่า
พ่อเขาเป็นคนดังนะแต่เขาไม่อยากให้ทุกคนจดจำพ่อเขา
ก็อยากให้ทุกคนจดจำเขาก็คือเขา อย่างเงี้ยค่ะ หลังเกิดเหตุเราได้แจ้งความไหมคะ ไม่ค่ะ
ทำไมเราถึงได้แจ้งคะเราถูกเขา
เขาขู่ว่าตำรวจจะไปช่วยอะไรเธอได้เธอรู้ไหมพ่อฉันเป็นใคร

มันรู้สึกเหมือนแบบตัวเองไม่มีค่าเลยทำไมแบบ ทำไมแบบ มันรู้สึกเหมือนเปลืองตัว
ทำไมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูถูกตัวเองหลายปีเลยว่าแบบ
รู้สึกไม่ใช่คนดีไม่ใช่อะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูก็ไม่เข้าใจทำไมต้องกลัวขนาดนี้ก็ไม่รู้
แต่ว่ามันไม่เกิดกับตัวเองมันไม่มีทางรู้จริง
ว่าแบบ คือหนูต้องบอกขอชื่นชมเหยื่อที่เขากล้าออกมาแจ้งความออกมา
พูดออกมาปกป้องสิทธิ์ตัวเองว่าเขากล้าหาญมากค่ะ
ที่ทนายตั้มออกมาเปิดเผยเรื่องราวตรงนี้เนี่ย
ตั้งแต่เมื่อวานนะคุณเขียนมาสอน

รู้ว่าเป็นนักการเมืองตำแหน่งรองหัวหน้าพักพักหนึ่ง
ใช่ค่ะแต่คนที่ไปอ่านข้อมูลในเพจของทนายตั้ม

พยายามจะไปหาคำตอบว่าตกลงแล้วเขาคือใคร

แต่วันนี้ครับทุกผู้ชมครับที่พักประชาธิปัตย์นะฮะอ่า
คือความจริงทางโฆษกภักดิ์เองนักข่าวก็พยายามถามตั้งแต่เช้า
ท่านก็บอกท่านก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงยังไงรอเจ้าตัวแล้วกัน

แล้ววันนี้ฮะที่พักประชาธิปัตย์นี่ครับช่วงบ่ายที่ผ่านมา
นี่คือนายปริณพานิชพักษ์
เป็นรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะฮะ
ซึ่งนามสกุลก็จะคุ้น คุณพ่อก็เคยเป็นรองนายก
ก็เป็นตำแหน่งใหญ่โตนะครับ
เป็นภูมิในการองค์การการค้าโลกด้วยนี่ฮะ
วันนี้มาแถลงกับสื่อมวลชนนะครับ
น้ำเสียงนี่สั่นเคลือเลยนะฮะ
หลังจากที่มีกระแสข่าวเรื่อง
มีนักการเมืองระดับรองหัวหน้าพักเนี่ย

ไปอนาจารย์ไปลวนลามหญิงสาววัยสิบแปดปี
คุณปรินบอกว่ารู้สึกตกใจกับข่าวที่เกิดขึ้น
แต่ขอยืนยันความบริสุทธิ์ใจ
ขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

แต่มันส่งผลกระทบกับการทำงานทางการเมือง
ที่มาพบกับสื่อมวลชนเนี่ยก็จะมาแจ้งด้วยว่า
ตัวของ เขาเนี่ยขอลาออกจากตำแหน่งในพักประชาธิปัตย์ทั้งหมด
แล้วขอเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
นายปรินเนี่ยยืนยันนะครับว่า
เมื่อวันที่สิบเอ็ดเมษายน
ได้ไปเจอกับหญิงสาววัยสิบแปดปีคนนั้นจริง
แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองนะ
เพราะอยู่ในร้านอาหาร มีคนเยอะแยะ
แล้วก็คุยกับหญิงสาวคนนั้นหลายเรื่องไม่ได้คุยแค่เรื่องเศรษฐศาส
ไม่ได้คุยแค่เรื่องให้ความรู้เรื่องหุ้น
คำถามก็คือว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดไม่ได้ไปทำอะไรน้องเขาเนี่ย
แล้วที่แม่เขาบอกโทรไปหาเขาเนี่ย
หลังจากเกิดเรื่องทราบเรื่องว่าเขาจะแจ้งคงแจ้งความเนี่ยโทรไปทำไม
นายปรินบอกว่าที่โทรไปหาแม่ผู้เสียหาย
เพราะอยากทำความเข้าใจแล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ใจ
ไม่ใช่การโทรไปเจรจากลายเกลี่ย
พร้อมกับยืนยันว่าตัวเขาไม่เคยล่วงละเมิดผู้หญิงเลย
แบบไอ้แบบล่วงละเมิดผู้หญิงมาเป็นสิบคน

ซึ่งในตอนนี้ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องการฟ้องกลับ
คนอย่างนั้นและเป็นเรื่องที่ไม่จริง นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ยินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับที่จะได้มีการพิสูจน์ข้อเท็จจริง
คุณแม่เพื่อจะทำความเข้าใจกันนะครับจริงๆเป็นการแสดงความเจตนาบริสุทธิ์ใจว่าผมไม่ได้ทำอะไรและผมไม่ได้หนีไปไหน

เพราะฉะนั้นผมพร้อมที่จะให้การ

ว่าผมขออนุญาตให้ให้ให้การ

ผมเองก็ต้องให้เวลาในการให้ข้อมูล
อย่างจริงกับทางเจ้าหน้าที่
นี่ฮะก็จะมีน้ำเสียงสั่นเครือหน่อย ม ช่วงที่ บอกกับ นักข่าวเนี่ยบอกพูดถึง พี่เข็มก็น่า จะจะ รู้ว่าเออผม พี่เคนก็ทราบดีว่าผมเป็นคนยังไง ผม ผมี ช็อกแล้วก็ ตกใจจริงๆครับจากใจจริงคือผมไม่ไม่ คิดว่าเป็นจะ จะจะมีข้อกล่าวหาอย่างนี้ ค่ะ
คน ยังไงเนี่ยอันนี้ เป็นผู้สื่อข่าว ของ ช่องสามผู้สื่อข่าว การเมืองเพราะผมไม่ใช่คนอย่างนั้นและเป็นเรื่องที่ไม่จริงนะครับ และ ผมก็ยินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม นะครับที่จะให้มีการ พิสูจน์ ข้อเท็จจริง การที่คุยกับ คุณแม่เพื่อจะทำความ เข้าใจตามเจตนาและตั้งใจ ใช่ค่ะก็จะประจำอยู่พรรค ประชาธิปัตย์ก็เป็นนัก ข่าวที่คร่ำหวอด ในแวดวง การเมืองอยู่แล้ว พี่เข็มอะแต่ก็ ไม่ได้เกี่ยวกับพี่เข็มนะเอา จริง แต่ ความจริงแล้ว มันก็ไม่เกี่ยวหรอก ใช่ไหม ก็เรื่อง ทำงานทางด้านการเมืองอะ
คือตัวตัวนักข่าวหรือว่าตัวสื่อมวลชน

ได้รู้ชีวิตส่วนตัวของคุณไง

แต่เท่าที่ทราบรู้สึกว่าคุณบรินก็จะมีภรรยาอยู่นะ

เขาก็มาแสดงความบริสุทธิ์ใจ

โดยเฉพาะเป็นสิบสิบคนเนี่ยไม่เคย น้องผู้หญิงที่เป็นข่าวที่ไปหาทนายตั้มยอมรับว่าได้เจอ สิบเอ็ด เมษายน แต่เขาไม่ได้ทำอะไร เขายอมรับว่าเขาโทรหาคุณแม่ของน้องหลังจากทราบเรื่องแต่ไม่ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ

โทรไปเจรจากลายเกลี่ยแต่โทรไปเพื่อเหมือนกับ
เพื่อจะแสดงความบริสุทธิ์ใจ

แต่มันก็จะมีเรื่องเก่าที่อังกฤษด้วย
เขาก็บอกว่าเรื่องเก่าที่อังกฤษมันจบไปแล้วขอไม่พูดถึง
เพราะว่ามันมีข่าวตามมาว่าไม่ใช่แค่ในเมืองไทยนะ
ใช่เคยไปก่อเหตุคล้ายกันแบบนี้ที่อังกฤษ

อังกฤษนี่บางข่าวถึงขั้นบอกไปข่มขืนเลยก็มีอะไรอย่างนั้น
เขาก็บอกว่าคดีมันจบไปตั้งนานแล้ว

แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าไอ้จบไปตั้งนานแล้วมันคืออะไรยังไง

ก็เหมือนกับว่าเขาพยายามจะออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ปฏิเสธทุกอย่างที่มีคนพูดถึง
และที่สำคัญก็คือ ขอลาออกจากทุก ตำแหน่งในพรรคประชาธิปัตย์คุณ ครับ แล้วก็คุณคุณ พ่อคุณแม่ผมเป็น
เพื่อใช้โอกาสใช้เวลาเนี่ยไปต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรมประมาณอย่างนั้น
แต่ด้วยความที่มีหญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อหลายคนนะคะคุณผู้ชม
หลายคนจริงนะคะแล้วแต่ละคนก็เริ่มทยอยออกมาให้ข้อมูล
แล้วข้อมูลมันก็ค่อนข้างจะสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน
หลายคนที่ออกมาให้ข้อมูลเขาก็ยืนยันในหลักฐานที่เขามี
ที่ผู้หญิงคนนึงจะออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการโดนลวนลาม
ข่มขืนเนี่ยไม่ต้องคิดหนักนะผู้หญิงบางทีไม่กล้าพูดไม่กล้าบอก
แต่เนี่ยเขาเริ่มทยอยออกมาบอกกันแล้วอะค่ะคือทนายตั้มโพสต์ข้อความบอกว่า
กำลังจะพาเหยื่ออีกคนไปแจ้งความที่สนลุมพินีเพิ่ม
ทนายตั้มก็เลยฝากบอกว่าผู้เสียหายคนไหนที่เคยถูกผู้ชายคนนี้ที่เป็นรองหัวหน้าพักลวนลาม
ถ้าอยากจะดำเนินคดีประสานทนายตั้มได้เลยนะ ทนายตั้มจะดำเนินการให้ทุกอย่างนะคะ
พอตกเย็นทนายตั้มไปกับน้องผู้หญิงคนนึงขอเรียกว่านางสาวเอนามสมมุตินะคะ
เป็นอดีตทีมงานภายในพักการเมืองแล้วก็ตกเป็นเหยื่อด้วย
ที่สอนอลุมพินีไปแจ้งความจริงๆพอแจ้งความเสร็จทนายตั้มออกมาบอกว่า แค่ตอนนี้นะคะ อย่างน้อยๆนะคะ เหยื่อมีห้าคน อีกห้าคน
ติดต่อเข้ามาบอกว่าถูกลวนลามและถูกข่มขืน หนักนะคะข่มขืน โอ้โห
กรณีนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบุรีคือเหยื่อคนนี้หญิงสาวท่านนี้ทำงานในพักเดียวกัน
วันนี้ประสานกับทนายตั้มว่าอยากจะแจ้งความ เอาหลักฐานมาเลย ครับ
เป็นรูปภาพตอนเกิดเหตุมีเพื่อนของเหยื่อมาให้ปากคำด้วย
และคุณผู้ชมค่ะทนายตั้มบอกว่ามีเหยื่ออีกท่านหนึ่งเคยเป็นนางแบบ
มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก เตรียมจะมาแจ้งความด้วยเหมือนกันค่ะ
เขาจะก่อเหตุอะไรเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ทนายตั้มบอกแบบนี้พี่อุ๋ยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้รอดู
มีภาพที่จะเปิดเผยพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวรอดูนะคะภาพที่ทนายตั้มบอกเนี่ยภาพอะไร
แต่ทนายตั้มบอกว่าเอาจริง เหยื่อหลายท่านเขาไม่กล้าแจ้งความอย่างที่มิ้วพูดไปไงพี่อุ๋ยว่าเป็นผู้หญิงอะ
ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกไม่กล้าบอกใครเลยด้วยซ้ำไม่กล้าบอกคนในครอบครัวไม่กล้าแจ้งความ
คือทนายตั้มบอกว่าเหยื่อเขาไม่กล้า คือเหยื่อหลายๆคนอยู่กับผู้ก่อเหตุแบบสองต่อสองแล้วถูกกระทำเขาไม่มีหลักฐานไง
เขาไม่มีหลักฐานเขาไม่กล้าพูดเขาไม่กล้าบอกแต่ทนายตั้มบอกว่าเดี๋ยวผมจะช่วยนะรวบรวมหลักฐานเอกสารอะไรทุกอย่าง
เพื่อให้เหยื่อ แต่ละ ท่าน เป็นพยานซึ่งกันและกันคำนี้ น่าสนใจ นะคะ จะให้ เหยื่อแต่ละ ท่านเนี่ยเป็น พยานซึ่งกัน และกัน ไป หาแล้วที่ ราชบุรีนะครับน้องคนนี้เนี่ยอ ยู่พัก เดียวกัน นะครับแล้วก็ถูก ลวนลามแบบนี้
เพราะว่าหลายคนอย่างที่ผู้สื่อข่าวเราได้คุยด้วยเนี่ยรวมทั้งน้องที่เขาไปหาทนายตั้มเนี่ยก็จะบอกคล้ายๆกันก็คือว่าก็จะถูกข่มขู่ไปในตัวด้วยหลังจากเกิดเหตุ
ใช่ค่ะ ว่าเขาเป็นคนที่ เป็นผู้ที่มีอิทธิพลแบบนั้นแบบนี้พ่อเขาเป็นคนดังแบบนั้นแบบนี้
เหยื่อหลายท่านก็จะบอกว่าเขาจะอ้างพ่อเขาว่าพ่อเขาเป็นคนมีอิทธิพลเป็นคนดังเป็นแบบตำแหน่งหน้าที่การงานดีอะไรแบบนี้นะคะ
ซึ่งความจริงแล้วทางพ่อหรือว่าทางครอบครัวเขาอาจจะไม่รู้เรื่องนะ

ตัวของบุคคลก็ไปก่อเหตุอะไรประมาณอย่างนั้น
ทีนี้น้องผู้เสียหายน้องเอนนามสมมุติเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าคือปีหกสามช่วงหนึ่งกำลังจะเลิกงานเลี้ยง

ปีหกห้าอีกนะเนี่ย ปีหกสามค่ะผู้ก่อเหตุมาข้างหลังค่ะแล้วทำอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
ตอนที่น้องกำลังเก็บของท้ายรถนะมาบีบหน้าอก มาจับก้น มาล้วงเป้าด้านหน้าเลยอะค่ะ
น้องเขาปัดป้องแล้วบอกให้หยุด
เขาหยุดนะคะแต่หยุดเพราะอะไร

หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็เดินขึ้นรถ

คือน้องเอนามสมมุติผู้เสียหายท่านนี้บอกว่า
เอาจริงนะก็รู้จักผู้ก่อเหตุคนนี้ในฐานะพี่น้อง

เอวจับก้น จับหน้าอกบีบหน้าอกแรงๆอะค่ะ แล้วก็ด้วยความตกใจก็เลยแบบเฮ้ยคนมองนะคนมองนะ
พี่อะไรอย่างเงี้ยน่าเกลียดพี่ทำงี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็แบบเงยหน้าขึ้นมาก็เป็นคนแบบกำลังเดินขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยหยุดพฤติกรรมนั้นนะคะปัดกล้องแล้วค่ะแล้วก็ผลักเขาออกไปอะค่ะ อยากทำอืมแต่เขาก็ไม่ยอม เขาก็หยุดค่ะเพราะว่ามันมีคนเริ่มเดินเข้ามาแล้วอะค่ะเริ่มเดินแบบว่าเรี่ยราดเรี่ยราดอยู่ตรงด้านหน้ารถแล้วอะค่ะ
ยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมค่ะ มีภรรยาของไฮ ครับ
โซชื่อดังคนหนึ่งออกมาโพสต์ในโลกโซเชียล
ออกมาแฉพฤติกรรมของนักการเมืองในข่าวคนนี้
โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้ว่า เธอเองเคยได้รับพฤติกรรม
น่ารังเกียจของนักการเมืองในข่าวเช่นกันค่ะ รายละเอียดเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ
อืมที่ออกมาพูดคือไม่ได้เก็บหลักฐานไว้นะคะ
เพราะมันอยู่ในมือถือเครื่องเก่าเธอวงเล็บเอาไว้ว่ามันน่าเสียดายมาก
และอาจช่วยดำเนินการในทางกฎหมายไม่ได้เพราะเธอเองก็ไม่มีหลักฐาน
แต่อยากเป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะอยากเป็นอีกหนึ่งเสียงในฐานะผู้เสียหายคนหนึ่ง
ไฮโซชื่อดังก็โพสต์เฟซบุ๊กเหมือนกัน
บอกว่าขอยืนยันให้เลยว่าทางหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ไม่มีทางที่จะรู้ถึงพฤติกรรมของรองหัวหน้าพรรคคนนี้
ว่าแท้จริงแล้วก่อนที่คนนี้จะมาร่วมงานกับพรรค ได้มีการคุยกันเอาไว้ว่าจะไปไล่ลบหลักฐานข่าวเฉา

ใช่ ค่ะ ไม่มีทางที่จะไม่รู้ถึง พฤติกรรมนี้เพราะเคยคุยกันว่าจะไปหาวิธีไล่ลบหลักฐานข่าวเฉาเหล่านี้ถึง พฤติกรรมอืม
คดีที่ลอนดอนไม่ให้หาเจอได้ง่ายๆ เพราะเขาปิดมิดชิด เขาปรับภาพลักษณ์ใหม่ให้เขาขายได้อืม
แต่คนในแวดวงเดียวกันแวดวงนักการเมืองแวดวงนักธุรกิจใครๆเขาก็รู้
เขารู้กันอยู่แล้วดังนั้นไม่มีทางที่หัวหน้าพักจะไม่รู้

เนี่ยค่ะก็ชื่อตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะแล้วก็ไปดูเฟซบุ๊คของเขาอะนะคะเขาโพสต์เอาไว้แบบนี้
ทนายตั้มค่ะ พาภรรยาไฮโซคนนี้ไปแจ้งความที่สนลุมพินี
ซึ่งเธอก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นปีหกสี่คือปีที่แล้ว
นัดคุยเรื่องงานกับผู้ก่อเหตุนัดคุยตรงกลางวันที่ร้านอาหารนะคะ ครับ
เขาก็อ้างเป็นเจ้าของแล้วก็บอกว่ามีออฟฟิศอยู่ใกล้กับร้านนี้
แต่พอไปถึงกลับเป็นคอนโดแถวสุขุมวิทย์

เธอยืนยันว่าพยายามจะขัดขืนแต่สู้แรงไม่ไหวจริง
ตอนนั้นเพิ่งเลิกกับแฟนที่แพลนจะแต่งงานด้วยแล้วก็เพิ่งเสียน้องชายไป

ผู้ก่อเหตุมาขายฝันหลอกล่อเรื่องธุรกิจตั้งใจจะคุยเรื่องธุรกิจจริงนะคะ
กลายเป็นเนี่ยตกหลุมพรางเพราะเรื่องงานเพราะเรื่องธุรกิจ
ที่ออกมาเปิดเผยตัวตนเพื่อให้เหยื่อรายอื่นกล้าออกมาค่ะ
บอกว่าสามีก็สนับสนุนให้เธอออกมาเปิดเผยตัวตนว่าเธอตกเป็นเหยื่อนะคะ
ที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุไม่ได้ขู่อะไรหรอก
แต่พูดว่าเป็นใครทำอะไรทำนองแบบข่ม
ไม่ได้ขู่แต่ข่มข่มแล้วก็ใช้กำลังบังคับด้วยนะคะ
คือเธอบอกว่าถ้าเขาเป็นคนทั่วไปคงแจ้งความไปแล้วอะ
ก็ไม่รู้ว่าคนแบบนี้เนี่ยเขาสามารถมีตัวตนอยู่แบบนั้น ในระยะยาวได้ยังไง สิ่งที่เขา
พูดวันนี้ที่เขาบอกว่าเป็นการคือ เขาพร้อมต่อสู้ไม่ได้ทำแต่สิ่งที่
เราเจออะ มองว่าเขาเป็นคนโกหกไหมคะ มองว่าเขาเป็นคนที่ปูสามารถทำทุกอย่างได้
โดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย โดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ด้วยว่ามีแบ็คที่พร้อมจะเคลียร์ให้หรืออะไรก็แล้วแต่
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะมัน
คือถ้าเกิดเขาไม่ได้มีอะไรแบบขนาดนั้น
หนูคงเลือกที่จะไปแจ้งความตั้งแต่วันแรกซะด้วยซ้ำ

เราไม่รู้เลยว่าคนคนนั้นเขาทำอะไรได้บ้าง
แต่ละข้อมูลที่ผู้เสียหายเปิดเผยกันออกมาค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าทีนี้ขอย้อนกลับไปที่ผู้เสียหายวัยสิบแปดนะคะครับ
เธอมีพยานค่ะ คนขับแท็กซี่ค่ะ
คนขับแท็กซี่ที่รับผู้เสียหายวัยสิบแปดจากโรงแรมที่เกิดเหตุไปที่สอนอลุมพินีด้วยนะคะ

บอกว่า สิบสอง เมษายนไปรับผู้โดยสารแล้วเห็นผู้เสียหายร้องไห้ฟูมฟายไม่หยุดจริงๆ

จับใจความได้ว่า เอ่อ ก็เนี่ยมาที่โรงแรมเพื่อมาขอดูกล้องวงจรปิดหลังจากถูกกระทำชำเรา

แล้วก็บอกว่าขอเปลี่ยนจุดหมายไปที่สอนอลุมพินีไปแจ้งความ
ก็ตัวคนขับแท็กซี่บอกว่าที่ออกมาให้เป็นพยานเนี่ยค่ะลึกก็กลัวเหมือนกันนะ

อืมก็เลยตัดสินใจมาเป็นพยานให้กับน้องด้วย

เหมือนกับวันที่สิบสองเมษาเขากลับไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะไปขอกล้องวงจรปิด ใช่ค่ะ
พี่แท็กซี่เขาพาไปเขาก็จะเห็นน้องแบบร้องไห้
คือทนายตั้มบอกว่าบุคคลคนนี้เนี่ยเขามีรสนิยมชอบเหยื่อที่มีอาการขัดขืน
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่รู้โอ้โห
เป็นสิบสิบคนแล้วแต่ละคนก็ล้วนแต่เจอเหตุการณ์เหมือนกันก็คือ
พยายามขัดขืนแต่ก็ไม่สามารถที่จะสู้แรงได้ในที่สุด ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเราลองรวบรวมนะขณะนี้นะ ตั้งแต่ทนายตั้ม ออกมาเปิดเผย
แล้วก็พาไปแจ้งความด้วยหรือว่าที่กำลังจะไปแจ้งความตามตามกันมาก็แล้ว
แต่ณขณะนี้เนี่ย หกเจ็ดคนแล้วนะฮะนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
จากข้อมูลที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดบอกเอาไว้คนแรกก็คือคนที่เป็นข่าวนั่นแหละ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ หญิงสาววัยสิบแปดปีนะครับ มาร้องเรียนกับทนายตั้มนะฮะ
บอกว่าเคยไปฟังรองหัวหน้าพักการเมืองคนหนึ่งพูดเรื่องเกี่ยวกับหุ้นการลงทุนก็ปลื้ม
ก็ขอข้อมูลติดต่อแล้วรองหัวหน้าพักคนนั้นก็ชวนไปกินข้าวที่ร้านอาหารในโรงแรมแห่งหนึ่ง
ก็อยู่แถวสุขุมวิทนะฮะพูดคุยกันหลายเรื่องเรื่องหุ้นด้วยเมื่อสิบเอ็ดเมษายนนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเดินทางไปถึงก็ ปรากฏว่าเขาชวนคุยแต่เรื่องแบบลักษณะเรื่องทางเพศ
มีแฟนหรือยังเคยมีเพศสัมพันธ์ไหม แอบจับก้น ไปจูบปากเขาด้วยในร้านอาหาร อืม
สั่งวายมาให้ดื่มนะซึ่งเธอบอกเธอไม่ได้ยินยอมเลยนะทั้งหมดเนี่ยสุดท้ายเนี่ย
เขาก็มาบอกแม่แล้วก็ไปแจ้งความที่สอนอลุมพินีเมื่อสิบสองเมษายนนะครับ อ่า แล้วก็
อันนี้เป็นคนที่สองกับคนที่สามนะฮะเป็นหญิงสาววัยสิบแปดปีเหมือนกัน
คนนี้เนี่ยทนายตั้มบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปีนู้นนะฮะสองห้าสี่หกฮะ อยู่ที่อังกฤษ
ตอนนั้นรองหัวหน้าพักการเมืองคนนี้ยังเพิ่งอายุยี่สิบห้า อ่าเมื่อปีสี่หก
แล้วพ่อเขาเนี่ยเป็นใหญ่เป็นโตมากในเวลานั้น
แต่ไปข่มขืนผู้หญิงทั้งสองคนนี้เนี่ยในบ้านพักที่ลอนดอน
อาจจะคนละต่างกรรมต่างวาระแต่ว่ามีสองคนเจอประสบเหตุที่ลอนดอนอังกฤษ
เป็นคดีความขึ้นศาลนะฮะข้อหาข่มขืนนะครับตอนนั้น
ข้อหาข่มขืนเด็กและเยาวชนนะฮะตอนนั้นเพราะว่าอายุสิบแปดนะครับ
คนที่สี่นี่นะครับทุกผู้ชมครับทนายตั้มบอกว่า
เขาทำงานราชการนะครับเคยถูกลวนลามเหมือนกันลักษณะก็คือคล้ายกับ
หลายคนนั่นแหละ ประมาณอย่างนั้นแต่ว่าอันนี้คือลวนลามไม่ถึงขั้นข่มขืนนะฮะ
อีกคนนึงคนที่ห้านี่นะครับ คนนี้เป็นไฮโซ ค่ะ อ่านะฮะคุณพ่อมีสถานะทางสังคม
ด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบห้าปีที่แล้วบอกว่าตอนนั้นไปทำโปรเจกต์
กำลังจะเรียนจบนะก็ไปทำโปรเจคที่บริษัทแห่งหนึ่ง
ซึ่งรองหัวหน้าพักคนนี้เนี่ยเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่
ของแบงค์แบงค์หนึ่งนะฮะ แล้ว ชวนไปคุยที่คอนโด
คุณเขียนมาสอนต้องชวนไปคุยคอนโดพอไปถึงคอนโดถูกลวนลามกอดจูบ
จนกระทั่งข่มขืนซึ่งเธอสู้แรงไม่ได้แล้วก็ถูกขู่เหมือนเดิมว่า
พ่อเขาเป็นใครพ่อเขาใหญ่นะเขาก็กลัวไม่กล้าแจ้งความ
หลังจากนั้นเนี่ยเขายังไม่ปล่อยผู้หญิงคนนี้นะฮะ
ทำเหมือนกับว่า เราคบกันผู้หญิงคนนี้จะต้องมาหาเขาตลอด
แล้วเวลามาหาเนี่ยก็จะชอบขึ้นเสียงโมโหนะ
ลักษณะเหมือนคนคุมอารมณ์ไม่ได้พูดจาหยาบคายเวลาไปหาทุกครั้ง
อันนี้ผู้เสียหายเขาบอกนะฮะคือแบบแก้ผ้ารอเลย
แก้ผ้ารออยู่ที่คอนโดเลยแล้วก็ไปฉุดไปลากเขาขึ้นเตียงนะฮะ
หลังจากนั้นจะขอเลิกก็ไม่ยอมให้เลิกเขาบอกถ้าเกิดว่าจะเลิกเนี่ย
ต้องเป็นฝ่ายเขาที่ขอเลิกเองที่เลิกเองไม่ใช่ผู้หญิงมาเลิก
บังคับว่าต้องไปหามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยให้ไปหาตอนกลางคืน
นั่งแท็กซี่ไปหาบอกที่บ้านว่าจะไปเที่ยว ไม่กล้าบอกที่บ้าน ค่ะ
นั่งแท็กซี่ไปหาลืมโทรศัพท์เอาไว้ในแท็กซี่อีก
ถูกขังอยู่ในคอนโดจนห้าโมงเย็นอีกวันหนึ่ง
สุดท้ายพี่สาวตามหาแล้วก็มาตามเคลียร์กัน
แต่เขาก็ไม่ยอมเลิกก็เป็นจังหวะที่พ่อเขาส่งไปเรียนที่ออสเตรเลีย
ก็เลยได้ขาดการติดต่อกันไปแล้ววันนี้พอเป็นข่าวเธอก็ออกมาให้ข้อมูล
นี่คนที่หกนะฮะอันนี้ปีห้าแปดนะครับ
เธอเป็นหญิงสาวหน้าตาดีนะครับ
รองหัวหน้าพักการเมืองคนนี้เนี่ยพอเห็นเธอก็แบบโอ้โหชอบ ค่ะ
นัดเจอนัดพบขอเลี้ยงข้าวแต่น้องปฏิเสธก็ถูกตามตื้อตลอด
จนกระทั่งเวลาผ่านมาเธอถูกหลอกจนได้ถูกหลอกว่าลืมของต้องไปคุยงานกันแล้ว
แล้วก็ถูกข่มขืน เธอบอกเธอก็พยายามร้องไห้กรีดร้องตลอด
แกล้งชักเลยนะฮะ แกล้งชักเลยแต่ก็ไม่เป็นผลนะฮะ
ถูกข่มขืนถูกขืนใจจนได้เธอสู้แรงไม่ไหวด้วยนะฮะ
เธอบอกเธอคิดจะแจ้งความก็ถูกขู่ว่าพ่อเขาใหญ่
แล้วขู่ไปถึงครอบครัวเธอด้วย บอกเดี๋ยวเอาเงินฟาดปิดข่าวได้
ต่อให้เป็นข่าวเธอเครียดจนซึมเศร้านะครับกินยากล่อมประสาททุกวัน
แล้วก็เพิ่งมาบอกกับแม่เมื่อสามปีที่แล้วนี่เอง
แต่ทางครอบครัวก็พยายามช่วยเหลือกันมานี่ฮะแล้วมันก็บังเอิญนะฮะค่ะ
เธอก็ต้องมีชีวิตต่อเธอก็ได้งานได้กลับไปทำงานที่พักการเมืองพักนั้นนั่นแหละ
คนคนนั้นเป็นรองหัวหน้าพัก แต่เหมือนกับเขาจำหน้าเธอไม่ได้
เหมือนกับจำหน้าเธอไม่ได้ว่าเธอคือคนที่เคยเขาเคยกระทำ
แล้วบอกว่าตัวเขาเนี่ยชื่อดุ๊กนี่ฮะ ถามว่าทำไมถึงแบบโอ้โหมั่นใจว่าคนคนนี้เธอบอกว่าเธอจำได้
ปานหรือว่าเป็นรอยหรือเป็นตำหนิสีดำ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเปิดมาดูแล้วเจอเนี่ยใช่แน่
ค่ะ แล้วก็นี่ล่าสุดคนที่เจ็ดนะฮะทนายตั้มบอกว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียง
โดนข่มขืนเหมือนกัน นี่นะครับไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ จะมีอีกกี่ราย
รายนะฮะ ใช่ค่ะเพราะทนายตั้มบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิดเผยภาพบางภาพที่เป็น
หลักฐานเกี่ยวกับคดีนี้และผู้เสียหายแต่ละรายที่พี่อุ๋ยเล่าไป
ไล่เรียงพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้รองหัวหน้าพักคนนี้ ก็จะก่อเหตุใน

ดังนั้นมันก็สอดคล้องกับที่ทนายตั้มบอกว่า
อยากจะให้ผู้เสียหายออกมาให้ข้อมูลนะคะ
ถึงแม้ว่าผู้เสียหายบางท่านอาจจะไม่ได้เก็บหลักฐานเอาไว้

แต่ผู้เสียหายแต่ละท่านสามารถเป็นพยานให้กันและกันได้
ซึ่งมันสำคัญมากแล้วต้องขอบคุณผู้เสียหายทุกท่านจริงที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้คนที่ก่อเหตุลักษณะแบบนี้ไม่ควรจะปล่อยให้เขาลอยนวลอยู่ในสังคม

ถ้าเขาเป็นระดับรองหัวหน้าพักการเมืองแล้วยังอยู่ในวงการการเมืองไทยจริง
ไม่มีใครออกมาแจ้งความเลยแล้วเขาก็จะอยู่ไปเรื่อย
แล้ววันหนึ่งถ้าเขามีตำแหน่งใหญ่โตกว่านี้กว่านี้กว่านี้อีกเราจะทำยังไง
ทีนี้ค่ะก็ใครที่มีข้อมูลก็อยากจะให้ออกมาให้ข้อมูลนะคะ
เหมือนกับที่บอกว่าไม่แน่ใจว่าคนในพักการเมืองเองเพื่อนเขาเองหรืออะไรก็ตามแต่
ถ้ามีใครรู้มีหลักฐานมีอะไรเนี่ยถือว่าช่วยสังคมควรจะออกมาให้ข้อมูล
จะเอาหลักฐานออกมาเพราะตำรวจบอกว่ากรณีน้องผู้หญิงวัยสิบ
ที่เป็นกรณีที่ทำให้เป็นข่าวนะคะที่ทนายตั้มออกมาบอกเนี่ย
เป็นข่าวคนแรกเลย ตำรวจบอกว่าคือมีหลักฐานนะ
มีหลักฐานกล้องวงจรปิดจากที่เกิดเหตุเลยนะคะ อืม
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจรีไตรรงผิวพันธ์บอกว่า
มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดอันนี้คือวัตถุพยานที่เป็นประโยชน์มาก
ในการนำมาประกอบสำนวนคดีถามว่าความผิดในลักษณะเนี้ย
มันเป็นความผิดยังไงบ้างสำหรับกรณีน้องผู้หญิงวัยสิบแปดนะคะ
ที่เป็นคนที่ออกมาเปิดเรื่องนี้เลยส่งเรื่องไปให้ทนายตั้มช่วย
ช่วยแบบตามเรื่องคดีอะแล้วมันก็กลายเป็นมีผู้เสียหายหลายคนเนี่ยนะ
สำหรับกรณีน้องคนนี้ถือว่าเป็นความผิดฐานกระทำอนาจารต่อหน้าธารกำนัน
มันเป็นความผิดที่ยอมความกันไม่ได้ค่ะ
จะขอออกหมายจับหรือหมายเรียกเนี่ยขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาล
ซึ่งตำรวจก็จะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วส่งสารนะคะ
รอสารท่านพิจารณาค่ะ ออกหมายจับได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องออกหมายเรียกก็ได้
เพราะเราตามข่าวออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่งไม่มาครั้งที่สองไม่มาก็เป็นหมายจับใช่ไหมคะ
แต่ตำรวจบอกว่ากรณีนี้พฤติกรรมในลักษณะแบบนี้ ออกหมายจับได้เลยทันทีค่ะ
แต่ถ้าผู้ก่อเหตุมอบตัวก่อนก็ดีนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ผู้ก่อเหตุจะทำได้นะคะ อืม
ถ้าคุณจะมามอบตัวก่อน แต่ตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้รับการประสานจากผู้ก่อเหตุค่ะ ครับ
ตำรวจขอย้ำว่าจะไม่เลือกปฏิบัติแม้ผู้ถูกกล่าวหาจะมีตำแหน่งอะไรก็ตามค่ะ
ตอนนี้แบบเพียบแล้วขอประโยชน์ให้ผ้าวงกรปิดที่เรามาก็อยู่ในกำโนแล้วน์อะครับ
ใช่ฮะก็เป็นประโยชน์ฮะก็เป็นพยานหลักฐานเป็นวัตถุพยาน
หนึ่งนะครับ และในข้อหานี้นะครับตามที่นำเรียนนะครับ
การที่ผู้ก่อหามาร้องทุกข์ต่อ เจ้าที่ตำรวจเนี่ย
เป็นข้อหากระทำอนาจารย์ต่อหน้าพระกำนัน
ซึ่งเป็นความผิดอันยอมความไม่ได้อยู่แล้วตามกฎหมาย อ่า
เพราะฉะนั้นก็ถือว่ามีกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐาน
อันนี้เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เลย
เพราะว่าคุณปริณพานิชพักที่วันนี้ออกมาบอกกับนักข่าวช่วงบ่าย
บอกว่าโอ้โหวันนั้นไปเจอกันจริงสิบเอ็ดเมษายน
ในร้านอาหารแถวสุขุมวิทย์เนี่ยคนเยอะแยะ

ตำรวจบอกมันมีกล้องวงจรปิดแล้วซึ่ง ใช่ค่ะ

หรืออาจจะมีภาพเห็นพฤติกรรมเหตุการณ์ต่างอย่างชัดเจนก็ได้
เราก็ไม่รู้ว่าหลักฐานตรงนั้นมันเป็นยังไง
แต่วันนี้ที่คุณปรินแถลงเนี่ยบอกว่าขอลาออกจากทุกตำแหน่งในพรรคประชาธิปัตย์

ณปัจจุบันเนี่ยคุณปริณพานิชพักเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้ง
ผู้ว่ากอทมและสกของพักประชาธิปัตย์ด้วย
โอ้แล้วกำลังจะเลือกตั้งผู้ว่ากอทมกันเนี่ยเร็วนี้แล้วด้วย
เมื่อวานทนายตั้มถึงบอกกับทีมข่าวของเราไง

ทนายตั้มบอกอย่ามาหาว่าผมมีประเด็นทางการเมือง
ว่ามาขัดแข้งขัดขาเป็นเรื่องทางการเมืองไม่เกี่ยวเลยนะ
แต่บังเอิญมีผู้เสียหายเข้ามาบอกในช่วงเวลานี้พอดี

ท่านผู้ชมครับเรื่องคดีตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงดูความคืบหน้าต่อ
แต่ถ้าในเรื่องของผู้ว่ากอทมกับสกที่เลือกตั้งกันอยู่แล้วคุณปรินเขาเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งเนี่ย
นี่คือดรเอ สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะฮะ
เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากอทมหมายเลขสี่ของพรรคประชาธิปัตย์
นักข่าวก็เลยตามไปถามหน่อยว่าโอ้โหตกลงดรเอ๊ จะกระทบไหมเนี่ย
เพราะว่านายปรินผอการเลือกตั้งผู้ว่ากอทมกับสกของพักเนี่ย
ลาออกจากทุกตำแหน่งเลยแล้วก็มีข่าวเรื่องนี้เกิดขึ้น
รเอ๊บอกว่าเรื่องนี้เชื่อว่าจะไม่กระทบต่อการหาเสียง
ชิงตำแหน่งผู้ว่ากอทมของตัวเขานะฮะเพราะว่านี่เป็นเรื่องส่วนตัว
ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพัก ส่วนทางพรรค จะส่งใครมาเป็น
ผอการเลือกตั้งผู้ว่ากอทมและสกของพักประชาธิปัตย์
แทนนายปรินหรือไม่ตรงนี้ยังไม่ได้คุยกับผู้ใหญ่ในพัก

ครับอันนี้เป็นเรื่องของพรรคจริงๆครับ คิดว่ากระแสนี้จะเป็นผลต่อความน่าเชื่อถือของพรรคไหมครับ คิดว่าไม่นะครับเพราะว่า

นะครับ การแสดงความรับผิดชอบของคุณปรินเนี่ยมองว่าเป็นเป็นผลดีผลดีไหมฮะ ต้องไปถามเจ้าตัวนะครับ เพราะว่าเรื่อง
ผมไม่ได้ทราบข้อเท็จจริงจริงๆครับ ในฐานะแคนดิเดตนะครับคิดว่าเรื่องนี้เป็นการเล่นเกมการเมืองหรือเปล่า ไม่

ไม่ทราบข้อเท็จจริง ได้ทราบ พี่น้องสื่อ
ชนเนี่ยเล่าให้ฟังเท่านั้นเองนะครับ
ที่จริงเรื่องของ ของแคมเปญก็เป็นเรื่องที่ทีมทำงานอยู่แล้ว
ผมเองทำหน้าที่ในฐานะผู้สมัคร
แล้วสก ทุกคนก็ขยันขันแข็งไม่ได้มีนะครับ

คือนโยบายหลายอย่างในการเลือกตั้งผู้ว่ากรทมของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ก็จะมีเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องของคนกรุงด้วย
ก็ส่วนมากก็จะชูนโยบายในด้านของนายปรินเขานั่นแหละ

อันนี้เป็นแง่ของผู้ว่ากรทมเขานะ

ส่วนเรื่องขดงคดีต่างเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย
ก็มาว่ากันต่อกันแล้วกันนะฮะ